คุณผู้ชมค่ะที่เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกนะคะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถพยาบาลคันนี้ค่ะ
จะพาผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าขับรถพยาบาลฝ่าไฟแดง

ซึ่งกำลังออกตัวไปจากไฟเขียว

โอ้ โอ้โห โอ้โห ตกใจกันทั้งสี่แยกคุณผู้ชมคะ
คือรถพยาบาลเปิดไฟแต่ไม่ได้เปิดเสียงไซเรน
ไม่มีสัญญาณ อ่าเปิดไฟแต่ไม่เปิดเสียงไซเรน
แต่ที่ผมสงสัยคือทำไมมันไฟมันลุกท่วมพึบมาแบบนั้นน่ะ
ชนแรงมาก ตรงนี้ไฟแดงกำลังจะไฟเขียว โอ้โห ครับ
นะคะแล้วเดี๋ยวถ้าเราดูคลิปไปเรื่อยเนี่ย
คุณลุงเนี่ยก็คือออกตัวไปในจังหวะไฟเขียวแล้วนะ อะเนี่ย
เขียวแล้ว เขียวนานแล้ว ด้วยเอ้า เขาก็ ไป เนี่ยค่ะ คือต่อหน้าต่อตาคนทั้งแยกเลยอะ
นะคะเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยบอกว่าเมื่อเช้านี้เองค่ะ
จอดติดไฟแดงแล้วผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดอยู่ข้างหน้า
ไฟเขียวเขาก็ขับออกไปไปช้าแต่รถพยาบาลยางตลาดฝ่าไฟแดง
แล้วมาชนรถมอเตอร์ไซค์ของคุณลุงกลางแยกไฟแดงจนไฟลุกขึ้นแบบนี้ค่ะ
ร่างคุณลุงเนี่ยกระเด็นลงมาเลยนะคะสพเชียงยืนก็มากับกู้ภัย
พยายามจะมาช่วยคุณลุงมา ซี พี อาร์ แต่ไม่เป็นผลค่ะ
สุดท้ายเนี่ยถูกไฟคลอกทั้งตัวอาการสาหัสไม่รู้สึกตัวเลย
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเชียงยืนค่ะ คุณลุงบุญยงกายขุนทศอายุ หกสิบ ปีนะคะ
คนขับรถพยาบาลบอกว่าเขาเปิดสัญญาณไฟกำลังจะนำส่งผู้ป่วยไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ครับ แต่พอมาถึงแยกเนี่ยไม่ได้เปิดเสียงไซเรน อืม
ก็คงขับมาตามจังหวะนะคะก็เลยชนเข้าอย่างจัง
เบื้องต้นตำรวจจะนัดสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ขอภาพจากกล้องวงจรปิดที่แยกไฟแดง
แต่กล้องเสียหมดเลยก็คงต้องรอภาพจากกล้องหน้ารถของคันอื่นในเหตุการณ์
แต่ว่ารถเนี่ยมีหลายคันมากนะคะดิฉันว่าก็

ว่าเป็นจังหวะไหนเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ฮะ

ไฟเขียวก็สักประมาณสัก สองสาม วินาทีผ่านไป
แกค่อยเลื่อนตัวออกออกช้า

แต่ผมก็คือผมเห็นเห็นทางขวามาแล้วคือมาเร็วมาก

แล้วคือเขาไม่ชะลอเขาเปิดไฟไซเรนมาอยู่

ก็กระแทกเข้าเต็มๆเลยครับ

ไฟลุกนี่ผมก็ไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไร
แต่ตัวคนที่โดนชนตะลุงเนี่ยก็คือ

ก็ คือแกไม่ดิ้นไม่อะไรเลยคง

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไฟลุกขนาดนั้น

แต่คุณลุงก็แบบเหมือนถูกไฟคลอกทั้งร่างเลยนะคะ
แล้วก็ตรงนี้แหละที่ทำให้เสียชีวิตนะคะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณลุงด้วยนะคะ
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นคงต้องตรวจสอบดูกันค่ะ